แต่ทีนี้ย้อนกลับไปดูหน่อยเรื่องของการชุมนุมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
สะท้อนอะไรบ้างข้อเรียกร้องอะไรบ้าง
ไฮไลท์ที่สำคัญก็เรื่องของการปักหมุด
เพื่อจะมองไปถึงจุดหมายปลายทางของสิ่งที่เขาเรียกร้อง
จะเป็นอย่างไรนะฮะติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

ก็ถือว่าผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดี
ปกติการชุมนุมคนมากหลายหมื่นคนขนาดนี้ถ้าผ่านไปด้วยความเรียบร้อยก็ถือว่า สะท้อนได้เห็นว่า มีการควบคุมมีการบริหารจัดการกันได้ครับ
เขาจะมีทีมคือทีมเวทีเนี่ย จะพูดยังไงก็อีกทีมหนึ่งแต่ว่าทีมบริหารจัดการทีมหลังบ้าน ทีมหลังบ้านที่จะต้องคอยประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าจะเลิกกันเมื่อไหร่จะอะไรยังไงเนี่ยเขา ก็ถือว่าผ่านไปด้วยความเรียบร้อยดี
การควบคุมม็อบ การควบคุมฝูงชน ถึงแม้เขาจะเป็น นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่อายุยังไม่มากแต่เขาถือก็ทำได้ดีครับ
อันนี้ ส่วนการบริหารจัดการผู้ชุมนุมเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะ มันจะมีคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีสาย hardcore ที่ต้องการจะไม่ยอมเลิกแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดี
แม้กระทั่งภาพที่เราเห็นตอนเช้าเมื่อวาน การเก็บขยะการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดอันนั้นก็เรียบร้อยดี
ฉะนั้นไฮไลท์สำคัญของข่าวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตามมาผมคิดว่าน่าจะสรุปได้ว่า
ม็อบสลายเรียบร้อย หลังฝังหมุดนี่ที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
ม็อบประกาศชัยปักหมุดคณะราษฎร
เรื่องของหมุดหมุดหมาย ที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
อันนี้ก็ ผมคิดว่าก็จะเป็นประเด็นที่ ที่สำคัญก็คือว่า จะมีโทษทางกฎหมาย
อธิบดีกรมศิลปากร ก็ให้คนไปแจ้งความแล้ว ที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
แล้ว ในโทษเนี่ย คนทั่วไปไม่ค่อยรู้หรอกครับว่า เวลาไปทำอะไรพวกนี้มันผิดหรือไม่ผิดกฎหมาย
แล้วผิดเนี่ย โทษมันดูเดือดขนาดไหน ที่แยกออกมาเป็นสองกรณีคือหนึ่งบุกรุกเข้าไป
กับสองที่ไปขุดไปเจาะ ไอ้ตรงไปขุดไปเจาะเนี่ยอธิบดีท่านบอกว่า
จำคุกได้ถึงสิบปี ปรับได้ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
อ้าวเราก็ไม่รู้ว่าโทษดูเดือดรุนแรงขนาดนั้น นักศึกษาผู้ชุมนุมเขารู้หรือเปล่า
ว่าที่ไปทำอะไรอย่างนั้นเนี่ยเจอโทษขนาดนั้น
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นในแง่ที่ว่า หลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น
ฝ่ายของตำรวจ ตำรวจก็มีหน้าที่รวบรวม
หาความผิด ที่เป็นข่าววันนี้ตำรวจกทม ดูกฎหมายหาทางเอาเรื่อง
นี่ข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับเดลินิวส์ตำรวจชี้แกนนำ
ทำผิดกฎหมายเพียบเนี่ย ฉะนั้นจะเห็นว่า นอกจากกรมศิลป์
จะไปแจ้งความในส่วนของกรมศิลป์แล้วในส่วนของตำรวจ
ตำรวจก็ดูว่าทำผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง แน่นอนครับ
การชุมนุมเนี่ยไม่มีการชุมนุมใดที่ไม่ทำผิดกฎหมาย
อย่างชนิดที่ว่าระวังกันแล้วมากที่สุดยังผิดกฎหมาย
เรื่องการใช้เครื่องขยายเสียงผิดกฎหมายพรบรักษาความสะอาด
ผิดกฎหมายเรื่องการไม่ขออนุญาต เรื่องนั้นเรื่องนี้
สารพัดสารพันเจอกันมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่าในทางปฏิบัติ
จะเอาจริงเอาจังกับกฎหมายเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน
เจอกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับนปชก็เจอพันธมิตรก็เจอ
กปปสก็เจอ แต่ในความรู้สึกของคนทั่วไป
เราคิดว่า กฎหมายที่จะต้องเจอเนี่ย
มันจะต้องมีเนื้อหาสาระที่สำคัญ คนไม่อยากเห็นเอากฎหมายหยุมหยิม
ขุดขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าไปดำเนินการกับผู้ชุมนุม
อย่างกรมอย่างกฎหมายเรื่องพรบรักษาความสะอาดเนี่ย
จับเมื่อไหร่มันก็ผิดเมื่อนั้นพรบกีดขวางการจราจร
จับเมื่อไหร่ก็ผิดเมื่อนั้นพรบเรื่องไม่ขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียง
ก็โดนกันทั้งนั้นแหละ แต่สำคัญว่า
ความผิดเหล่านี้ มันควรจะเอาโทษเอาเรื่องกันมากน้อยแค่ไหน
อย่าให้ชาวบ้านคิดว่าไปขุดเอา ข้อหาเล็กๆน้อยๆมาดำเนินการ
แล้วในที่สุดก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมมันไม่ยุติธรรม
ช่วงหนึ่งบ้านเราที่มีปัญหากันมากในรอบสิบปีมันเกิดกรณีว่า
กระบวนการยุติธรรมไม่ตรงไปตรงมาไม่โปร่งใส
มีคำพูดที่เขาแขวะกันว่าทีมฝั่งโน้นทำอะไรก็ไม่ผิด
ฝั่งนี้ทำอะไรก็ผิด มันก็เจอขึ้นมาแล้ว
แล้วเวลาเขาจะหาทางปรองดองกันเขาก็บอกว่าปรองดองกันไม่ได้
ก็เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม
ฉะนั้นนั่นเรื่องเก่าผ่านไปแล้ว จากนี้ไปเรื่องใหม่
เรื่องใหม่ตำรวจก็ดีหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ดี
หรือใครก็ตาม ต้องระวัง ในการที่จะดำเนินการให้ตรงไปตรงมา
ให้มากที่สุด แน่นอนครับ การมีม็อบ เขาก็ต้องมีความกดดัน
ถ้าไม่กดดันมันต่อสู้อะไรไม่ได้
สมัยก่อนนานมาแล้ว เวลาม็อบเดือดร้อนเรื่องม็อบเกษตรกร
ม็อบสวนยางม็อบลำไยม็อบอะไรต่ออะไรต่างจังหวัด
เขาเขาประท้วงที่ต่างจังหวัดไม่ไหวไม่ได้ผล
เขาก็มาประท้วงในกรุงเทพเขาก็ปิดถนน
ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าอย่าปิดถนนได้ไหม
โน่นให้ไปประท้วงชุมนุมกันที่ สนามที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
รัฐบาลไม่ว่า ผู้ชุมนุมเขาบอกว่า
ถ้าไปประท้วงแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดเลยเนี่ย
ประท้วงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเห็นความสำคัญของการประท้วง
ไม่แก้ปัญหาฉะนั้นเขาต้องกดดันให้การแก้ปัญหาก็คือว่า
ต้องประท้วงแล้วทำให้คนเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นหลักการประท้วงทั่วไป
ตอนหลังเรามีกฎหมายเรื่องการชุมนุมประท้วง อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อะไรขออนุญาตอะไรไม่ต้องขออนุญาต มีกฎหมายละเอียดยิบตามมา
สิ่งที่จะ อยากเห็นก็คือว่าอย่างที่บอก
การดำเนินคดีตามกฎหมาย คงจะมีเรื่องเป็นหางว่าวตามมา
แต่ว่าทำยังไงกระบวนการที่จะทำให้โปร่งใสยุติธรรมตรงไปตรงมา
คนรุ่นเก่าก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันต้องใช้ทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เข้ามาร่วมกัน
ถ้าเอาแต่กฎหมายเอาแต่หลักนิติศาสตร์ทำอะไรก็ผิดครับ
แต่ว่าในเชิงรัฐศาสตร์ ถ้าไปเอาผิดกับเรื่องบางเรื่อง
ที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่อง เขาก็บอกถ้าอย่างนั้นใช้หลักรัฐศาสตร์
ฉะนั้นจากนี้ไปก็คือว่าแล้วจะทำยังไงต่อ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น จากนี้ไป มีสองสามเรื่อง
วันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้ เขาจะไปชุมนุมกันที่สภาอีกทีหนึ่ง
เพราะวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้ เป็นวันที่ สภาเขาพิจารณา
ยัตติเรื่อง การแก้ไขรัฐมนูล เขาจะอภิปรายกัน
ติมีกี่ยัตติก็จะมาพิปรายกันถึงเรื่องเหตุผล
ความจำเป็นของการแก้รัฐมนูล ผู้ชุมนุมเขาจะไป
ไปชุมนุมที่สภาอย่างน้อยเป็นการกดดันให้เห็นว่า
สิ่งที่เขาเรียกร้องในการให้แก้รัฐมนุน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้รับการตอบสนองไหม
ฉะนั้นเขาจะไปที่สภาอีกทีนึงไปมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้
จะส่งตัวแทนไปกี่คนเราก็ไม่รู้ อันที่สองก็คือคุณพริษฐ์
เขาบอกว่าวันที่สิบสี่ตุลา วันที่สิบสี่ตุลาเนี่ย
ตรงกับวันมหาวิปโยคปีสองพันห้าร้อยสิบหก
เขาเลือกเอาวันนี้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะนัดลางานหยุดงาน
ในวันที่สิบสี่ตุลา แล้วระหว่างระหว่างรายทาง
ก่อนจะไปถึงสิบสี่ตุลาเขาประกาศว่ายังไงครับ
นี่แนวทางการต่อสู้ของเขา ให้ผูกโบขาวหน้าบ้าน
ให้ผูกบัวเก๋าที่หน้าบ้านหรือผูกที่กระเป๋า

แล้วให้เขียนป้ายต้อนรับ เผด็จการในจังหวัดที่
ไม่ต้อนรับเผด็จการในจังหวัดที่นายกจะเดินทางไปตรวจราชการ
ฉะนั้น ประเด็น ถัดมาที่ ทุกคนควรจะตั้งข้อสังเกต
ในการประชุมคราวนี้ เราประชุมกันมาแล้วหลายรอบหลายครั้งนะครับ
คราวนี้เป็นการประชุมที่สื่อนอก ให้ความสำคัญมากที่สุด
สื่อนอกที่ไปรายงานข่าว ตอนชุมนุมกันที่ฮ่องกง
ที่เยาวชนชุมนุมกันเนี่ย คราวนี้สื่อนอกทั้งหลายที่ไปรายงานข่าวเหล่านั้น
ก็มารายงานข่าวที่กรุงเทพที่เมืองไทยนี่แหละครับ
ก็กลายเป็นว่าณวันนี้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของข่าวแล้ว
คนทั่วโลกรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นเขาชุมนุมกันเรื่องอะไร
นิสิตนักศึกษาเรียกร้องเรื่องอะไรนักเรียนมาเรียกร้องเรื่องอะไร
เรามีปัญหากันตรงไหนยังไง คนต่างประเทศรู้หมด
นักข่าว ที่สำนักข่าวใหญ่ๆมานี่ที่เขารายงาน
ก็แปลว่าจากนี้ไปเขาจะโฟกัสดูว่าหลังจากการชุมนุมเมื่อวานซืนผ่านพ้นไป
ประเทศจะเป็นยังไงนายกจะว่ายังไงจะบริหารจัดการยังไง
การชุมนุมจะเอายังไงต่อเราอยู่ท่ามกลางสายตาของชาวโลกในเรื่องนี้แล้วครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะ
หลังจากที่มีการชุมนุมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เรื่องของการชุมนุมและการปักหมุด
เดี๋ยวรอสักครู่ว่านายกรัฐมนตรีจะพูดว่าอย่างไร
รวมถึงแก่นำการชุมนุมจะว่าอย่างไรด้วยนะครับ